กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องชาวบ้านคืองานของเราเจวิแฉแหลกแยกวิภาเขาพร้อมแล้วนะคะ
สัปดาห์นี้เรามาตั้งวงเมาส์เปิดประเด็นกันเรื่องนี้เลยค่ะ
เด็ดของซุปตานักร้องใครจะไปคิดคุณคะสักเต็มตัวขนาดนี้นักร้องลุคแบดบอยนะ
เขาบอกเลยว่าจริง ๆ แล้วแอ๊บแมนค่ะ และที่สำคัญอยากจะงาบกินรุ่นพี่คนสนิทด้วย จริงหรือเปล่าไปฟังเจวีเมาส์กันเลยค่ะ คนเรา
รู้หน้าไม่รู้ใจ เห็นรอยสักมาดโหดดิบเถื่อน ไม่ใช่ว่าจะแมนทุกคนนะจ๊ะ อย่างล่าสุดที่เจวิไปเจอมา โอ๊ยตาย อยากจะกรี๊ดใส่พฤติกรรมพ่อนักร้องลุค bad boy นางหนึ่ง
ไม่ผิดค่ะนางหนึ่งไม่ใช่นายหนึ่งจริงเพราะที่เห็นรอยสักเต็มตัวตั้งแต่ตาตุ่มยันกกหู
ใครจะไปรู้ว่าฮีแอปแมนไว้ทำเป็นกักพูดไทยไม่ชัดถามทั้งแฟนที่ไรก็บอกไม่มีขอตั้งใจทำงาน
แต่ที่จริงเพื่อนนักร้องแอบเมาเล่าว่านางน่ะแอบชอบพี่นักร้องคนหนึ่ง
ทำทีเข้าไปตีซีกับนักร้องรุ่นพี่เสียงดีแต่ชอบมีข่าวเจ้าชู้
ตอนแรกก็บ่อยๆเฮฮาเฮฮาหลังๆเริ่มพาเข้าบ้านไปทำเพลงทำซาวหนักเข้าคือนอนบ้านเขาเลย
นักร้องรุ่นพี่ก็นึกว่าเป็นผู้ชายแมนครัชเปิดห้องให้อยู่เกือบถาวรไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
เรื่องมาแดงเมื่อวันหนึ่งพี่ชายนักร้องเปิดฝักบัวกำลังอาบน้ำฉ่ำๆปรากฏว่าหนุ่มรอยสักรุ่นน้องอะดันย่องเข้ามา
ตอนแรกก็บอกขอโทษครับผมเข้าห้องผิดแต่โทษทีเถอะพนมเล่นถอดมาทั้งดุนแถมทำทีไม่ยอมออกจากห้องน้ำ
จะมาเก็บสบู่หรืออะไรไม่ทราบ ถึงเอ่ยปากบอกว่าผมขออาบด้วย
งานนี้รุ่นพี่โกรธจัดไล่ตะเพิดนักร้องแบดบอยออกจากบ้านไปเลยจ้า
จากที่เคยกอดคอทำเพลง featuring กัน งานนี้ก็ต้อง bye bye ไม่ขอร่วมก๊วน
มาทางไหนก็เชิญออกไปทางนั้นเลย
จ้า
ร้องแบดบอยมีรอยสักกับรุ่นพี่เคย featuring กันมาแล้ว

แต่ว่านิดนึงได้ไหมไอ้โตรุ่นพี่นะคะ
ก็มาเมาส์กับให้กับเจวิเราฟังเองด้วยนะ

ในเพจบันเทิงไทยรัฐนะคุณผู้ชมค่ะ